รายการสุโกยเจแปนวันอาทิตย์นี้ใครเคยบินมาแวะ transit ที่สนามบินนาริตะ แล้วเบื่อนั่งหายใจทิ้งในสนามบิน สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ฮิโรซังมีคอร์สท่องเที่ยวสั้นๆ แต่ได้ใจความมาแนะนำ